โอ้โหคุณผู้ชมฮะเมื่อวานมีการเลือกตั้งท้องถิ่นกันอยู่นะครับแล้วก็
หน้าหน่วยเลือกตั้งแห่งหนึ่งปรากฏว่าเกิดเหตุระทึก
อย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดเมื่อสักครู่นี้
เพราะว่าเป็นเหตุยิงกันตายนะครับ
คุณผู้ชมฮะถือว่าเป็นคดีอุกอาจและคดีใหญ่อีกหนึ่งคดีนะครับ

เพราะว่าเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้ง

ตรงข้ามกับหน่วยเลือกตั้งที่หก
ตำบลบางคูรัฐอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
เหตุการณ์ระทึกนี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายสองโมงของเมื่อวานนี้
ที่เขาจัดการเลือกตั้งท้องถิ่นกันทั่วทั้งประเทศเลยนะ

ผู้ตายก็คือนายวศิลปนุษย์หลัง
หรือว่าแก้วอายุสามสิบแปดปี
ถูกคนร้ายประกบยิงนอนจมกองเลือด
เสียชีวิตอยู่ฝั่งตรงข้ามหน่วยเลือกตั้งนะครับ
ขณะที่ประชาชนที่เดินทางมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
สมาชิกสภาเทศบาลแล้วก็นายกเทศมนตรีกันจำนวนมากนั้น
ต่างตกอกตกใจแล้วครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าแฟนสาวของผู้ตายนะครับ
แฟนสาวของผู้ตายใส่ชุดลายนะฮะอยู่ในเหตุการณ์
คือตอนนั้นพยายามเข้าไปช่วยเหลือและเรียกคนให้มาช่วย

เพราะว่าแฟนหนุ่มของเขาถูกยิงจนเสียชีวิตแล้วนะครับ
คุณผู้ชมฮะดูภาพจากกล้องวงจรปิดจริงมีสองมุม

กล้องวงจรปิดจับภาพนาทีที่เกิดเหตุได้
ตั้งแต่แฟนสาวคนที่ใส่เสื้อลายตรงนี้
กำลังยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปตามปกติ

สักพักยังไม่ทันจะปิดประตูเข้าไปนั่งในรถเลยในจังหวะนี้
ปรากฏเดี๋ยวคุณผู้ชมจะได้เห็นรถคันหนึ่งสีออกส้มแดง
ขับมาจอดข้างรถของเธอ นะครับ ค่ะ

ขณะที่นายวศิลป์ผู้ตายกำลังเดินข้ามมาจากหน่วยเลือกตั้ง

ปรากฏว่าคนจากรถสีส้มเนี่ย
ชักปืนออกมาวิ่งตามนายวศิลป์
แล้วไปยิงนายวศินตายภายใต้หลังคาตรงนั้น
ตัวแฟนสาวของนายวศิลป์ที่ใส่เสื้อลายรีบลงจากรถ
ห้ามปรามและจะไปช่วยแฟนนุ่ม
ปรากฏว่าไม่ทันการนะครับ
เพราะว่านายวศิลป์ถูกคนร้ายกระหน่ำยิงจนเสียชีวิตนะครับ
อันนี้อีกคลิปหนึ่งเห็นนาทียิงชัดเจนเลยคุณ
นี่เป็นคลิปล่าสุดที่ตำรวจออกมาเปิดเผย
เห็นไหมฮะว่านายวศิลป์เมื่อกี้ใส่เสื้อออกสีน้ำตาลน้ำตาลเนี่ย

ส่วนคนร้ายใส่หมวกใส่ชุดออกสีขาว
ลงจากรถสีแดงคันนี้

ใช่แล้วผู้หญิงก็ยังวิ่งตาม ขอดูคลิปนี้อีกรอบได้ไหมฮะ
ดูคลิปนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ

ส่วนแฟนของนายวศิลป์วิ่งตามไปห้าม
และจริงแล้วคนร้ายเป็นใครรู้ไหมคุณ
เป็นอดีตสามีของผู้หญิงเสื้อลายเมื่อกี้
คือเรื่องนี้เป็นรักสามเศร้าเราสามคน
ผัวพันกันจนเกิดเหตุการณ์การฆ่ากันตายนะครับ
ตำรวจนะฮะได้มีการตรวจพิสูจน์ศพนะครับ
โดยพลตำรวจตรีภัยศาลวงวัชระมงคล
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนนทบุรี
พร้อมชุดสืบสวนสพบางบัวทอง
เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานและก็แพทย์ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่านายวศิลป์ถูกยิงด้วยอาวุธปืนขนาดจุดสามห้า
บริเวณกลางหลังสองนัดบริเวณหน้าอกหนึ่งนัด
สะบักขวาหนึ่งนัดบริเวณเอวอีกหนึ่งนัด
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียด
ที่โรงพยาบาลธรรมศาสตร์รังสิตนะครับ
และวันนี้ญาติจะมารับศพไปประกอบพิธีทางศาสนานะครับ
ขณะที่มือปืนถามว่าหลบหนีไปไหนไหม

แล้วท้ายที่สุดมือปืนเข้ามอบตัวนะครับ
มือปืนรายนี้ก็คือนายคุณัทอุ่นเปียอายุ สี่สิบ ปี
เข้ามอบตัวกับตำรวจสพบางบัวทอง
โดยสารภาพว่าสาเหตุนั้นมาจากความหึงหวงนะฮะ
โดยสาเหตุที่เขาบอกเขาบอกว่าเขามีลูกด้วยกันกับฝ่ายหญิง

ฝ่ายหญิงไปมีแฟนใหม่ก็คือนายวศิลป์
แต่เขาบอกว่าจริงคือแค่แยกกันอยู่

ทีนี้ครับตัวมือปืนเขาก็เลยโกรธแค้นฝ่ายหญิง
โกรธแค้นแฟนใหม่ของฝ่ายหญิง

ดักรอวันที่ภรรยาจะเดินทางมาลงคะแนนเสียงเลือกตั้ง
แล้วก็รู้ว่าภรรยาจะพาแฟนนุ่มมาลงคะแนนด้วย
ก็เลยสบโอกาสตรงนี้แหละครับขับรถมาจอดดักรอ
แล้วเมื่อเห็นว่านายวศิลป์เลือกตั้งเสร็จแล้ว
ออกมาจากคูหาเลือกตั้งกำลังข้ามถนนแล้ว
ตัวของมือปืนก็เลยนี่ครับ หยิบปืนออกจากรถ
ตามมาจ่อยิงนายวศิลป์จนเสียชีวิตนะครับ
ซึ่งคุณทั้งหมดสามคนทำงานอยู่ที่เดียวกัน
คือโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในพื้นที่กรุงเทพนะครับ
นี่คือสิ่งที่มือปืนคือนายคุณัทสารภาพนะครับ

พอทราบข่าวนะฮะว่ามือปืนเข้ามอบตัวนะครับ
และทราบข่าวว่าลูกชายเสียชีวิตเนี่ย
แม่ของผู้ตายร้องไห้จนแทบจะเป็นลมเลย
พูดอย่างเดียวเลยบอกว่ามายิงลูกฉันทำไมมายิงลูกฉันทำไม
ญาติต้องเข้ามาประคอง
ก่อนจะพาไปดูหน้ามือยิงที่โรงพักด้วยนะครับ

ก็ควบคุมตัวของมือปืนไว้ที่โรงพัก

นำตัวของมือปืนคือนายคุณัท
มาทำแผนประกอบคำรับสาภาพที่จุดเกิดเหตุแล้วครับ จุดเกิดเหตุอยู่ภายในหมู่บ้านพฤกษาสามหมู่ที่ห้าตำบลบางคูรัฐอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี
ที่หกนะครับโดยมือปืนคือนายคุณนัทเนี่ยนะครับได้ขับรถยนต์โตโยต้ารุ่น วีออส สีแดงเลือดหมูทะเบียนหนึ่งกไก่วแหวนเจ็ดหกสามกรุงเทพมาจอด
แล้วก็เดินลงจากรถพร้อมอาวุธปืน
ก่อนจะจ่อยิงนายวศิลป์ที่กำลังเดินข้ามถนน
ทะเบียนชกชยยักษ์เก้าห้าสามสามกรุงเทพ
ยิงสองนัดแล้วก็เดินตามไปยิงซ้ำอีกสองนัด
คนมาดูการทำแผนประกอบคำรับสาภาพเยอะเลย

พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งเนี่ย
ลงพื้นที่ในการควบคุมตัวผู้ต้องหาไปทำแผนด้วยตนเองเลยนะครับ
เปิดเผยบอกว่าฝ่ายหญิงได้โทรหาแม่บอกว่าจะมาเลือกตั้ง
ซึ่งขณะนั้นนะครับผู้ก่อเหตุก็ได้อยู่กับแม่ยาย

แต่ว่าตัวผู้ก่อเหตุนะฮะคือนายคุณัทเลิกกับฝ่ายหญิงแล้ว
แต่ยังพักอาศัยอยู่กับแม่ของฝ่ายหญิงหรือแม่ยายคุณ

คือไม่ได้ไปไหนนะฮะอยู่กับแม่ยายนั่นแหละครับ
ทีนี้ครับพอตัวผู้ก่อเหตุได้ยินว่า
ฝ่ายหญิงนะโทรมาบอกแม่ยายว่าจะมาเลือกตั้ง
ตัวของผู้ก่อเหตุก็เลยขับรถออกมาดักรออยู่ที่หน้าหน่วยเลือกตั้ง
เมื่อสบโอกาสแล้วเห็นว่าฝ่ายหญิงมากับแฟนใหม่
บันดาลโทษะหึงหวงครับ
เพราะว่าเคยขอไว้แล้วขอว่าอย่าพาชายอื่นมาหยามหน้า
ในพื้นที่บางบัวทองและที่ทำงาน
แต่ฝ่ายหญิงไม่ทำตามเขาก็เลยบันดาลโทษะ
เอาปืนลงไปยิงคนตายเสียชีวิตนะครับ
โดยในวันพรุ่งนี้สามสิบมีนาคมตำรวจจะนำตัวนายคุณัทผู้ก่อเหตุ
ไปฝากขังเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
โอ้โหเหตุใหญ่เหตุอุกอาจจริงนะฮะ
เพราะว่าตอนแรกเห็นข่าวคิดว่าจะเกี่ยวกับการเมืองหรือเปล่า
การเมืองท้องถิ่นไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวเลยเป็นหึงหวงอย่างเดียวเลย